ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ตำรวจโดนยิง
หลังจากที่ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่สำนักงานกำนันนกที่นครปฐมนะฮะ
ช่วงคืนวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาครับ

หลังจากที่เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มใช่ไหมครับมิ้นคุณผู้ชม
บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เปิดภาพวงจรปิด
เราก็เฝ้ารอดูว่าเหตุการณ์คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สรุปไทม์ไลน์ไล่เลียงตามเวลา
ก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งตอนเกิดเหตุและหลังจากนั้น
สรุปให้คุณผู้ชมได้เข้าใจและเห็นภาพชัดเจนครับ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้บรรยากาศเกือบเกือบสี่ทุ่ม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ทันทีที่เดินทางมาถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เปิดภาพนิ่งจากวงจรปิดให้สื่อมวลชนให้นักข่าวได้ดูทันที
แล้วก็อธิบายเหตุการณ์ที่สำนักงานบ้านกำนันนก
ในช่วงที่เกิดเหตุที่เขาใช้จัดงานเลี้ยงดื่มสังสรรค์กันในวันนั้น
หกกันยายนครับช่วงสิบโมงสิบหกนาที
ที่สำนักงานกำนันนกเนี่ยเตรียมจัดโต๊ะจีน
กำนันนกเนี่ยมาปิดกล้องวงจรปิดหนึ่งตัว
ที่มุมภาพเนี่ยหันมาที่โต๊ะงานเลี้ยง
ไม่รู้ว่ามีใครไปสะกิดบอกไปเตือนหรืออะไรหรือเปล่า
ถึงจู่ไปกดปิดสวิตช์กล้องตัวนั้น
วงจรปิดเนี่ยนะฮะ ภาพถัดมาจับภาพของในหน่อง
ชีวิตยิงรองผู้กำกับวสินบาดเจ็บ
จับภาพในหน่องเดินไปเดินมาในงานเลี้ยงได้ตอน
ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับแล้วสังเกตเห็นนะฮะถ้า
ดูจากภาพวงจรปิดเนี่ยกระเป๋ากางเกงหน้าด้านซ้ายพกปืน
ไว้ตลอดเวลา สลับไปดูภาพวงจรปิดได้นะครับ ภาพนั้นคือ
ภาพที่ยืนยันว่าในหน่องพกปืนติดตัวไว้ตลอดเวลา ภาพนี้
นะครับ จากนั้นครับอีกเก้านาทีถัดมาหนึ่งทุ่มครึ่ง สารวัตรสิวเนี่ย
เดินทางมาถึงที่สำนักงานที่ทำการของกำนันนกที่จัดงาน
วงจรปิดตอนเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีจะเห็นว่าในต่องเนี่ยอยู่หน้า
ประตูสำนักงาน ที่เขามีการจัดงานเลี้ยงกันอยู่ด้านใน แล้วมีใน
เด้งเนี่ยรับปืนจากในต่องก่อนจะเข้าไปในงานก็คือภาพวง
จรปิดด้านซ้าย ต๋องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนายเด้งซึ่งนายเด้งเป็น
ญาติกำนันนกรับปืนจากในต๋องก่อนจะเข้าไปภายในงานนะฮะ
หลังจากนั้นเริ่มมีการเคลียร์รถที่จอดรถเนี่ยเคลียร์รถออก
รวมถึงให้คนเท่าคนแก่ในงานเลี้ยงทยอยออกไปจากงาน
ด้วย เวลาผ่านไปจนถึงสามทุ่มยี่สิบห้านาที จะเห็นว่าร้อยตำรวจโท
นรงศักดิ์เนี่ยถอดเสื้อเดินอยู่แถวบริเวณสระน้ำแล้วก็เหน็บ
ปืนเอาไว้ที่บริเวณเอวด้านหลังนะครับ ก็คือภาพด้านซ้ายนะ
ฮะ หลังจากนั้นครับ สามทุ่มยี่สิบหกนาทีเป็นจังหวะที่กำนันนกน่าจะ
ส่งสัญญาณให้นายหน่องเนี่ยก่อเหตุยิงสารวัตรสิวและรองผู้กำกับ
วสิน ถ้านับจากช่วงเวลาที่สารวัตรสิวเดินทางมาถึงที่งาน
เลี้ยง ตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง และตอนสามทุ่มยี่สิบหกนาทีเนี่ยถูกยิง ก็คาด
ว่าใช้เวลาอยู่ภายในงานได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีเท่า
นั้นนะฮะ แล้วก็โดนยิง จากนั้นครับจ่า ไม่ถึงสองชั่วโมงเลยนะคะ อืม
สิบตำรวจเมธิศกรหรือว่าหมู่เจน วิ่งไปเพื่อไปสตาร์ทรถ
แคมรี่รอฮะเพื่อจะพาสารวัตรสิวที่โดนยิงแล้วเนี่ยไปส่งโรง
พยาบาล ในขณะที่จ่าสิบตำรวจทศพล ไปเตรียมรถกระบะรอที่จะ ค่ะ
พารองผู้กำกับวสินซึ่งก็โดนยิงเหมือนกัน ไปส่งโรง ใช่ค่ะ
พยาบาลเช่นเดียวกันตอนสามทุ่มยี่สิบหกนาที ก็จะเห็นภาพที่บิ๊กโจ๊ก
มาเปิดแล้วก็อธิบายว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง จากนั้น
ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีครับ จะเห็นภาพดาบตำรวจสราวุธดาบตำรวจชนะ
นัทและพันตำรวจตรีนรงค์ช่วยกันอุ้มร่างสารวัตรสิวเนี่ยไปขึ้น
รถเก่งคัมรี่เพื่อพาไปส่งโรงพยาบาล ถัดมาครับอีกสองนาที
ทุ่มยี่สิบเก้านาที จะเห็นว่ามีดาบตำรวจสราวุธ ร้อยตำรวจโท
จตุรวิทย์ พันตำรวจโทพัฒระ ช่วยกันอุ้มพันตำรวจโท
วสิน รองผู้กำกับวสินนะฮะไปขึ้นรถกระบะโดยมีพัน
ตีนรงค์เนี่ยกลับมาช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วก็มีผู้กำกับเบิ้ม
หรือว่าพันธุ์ตำรวจเอกวชิราท่านยืนอยู่บริเวณรถกระบะด้วย
ทุ่มครึ่งครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเห็นว่าร้อยตำรวจโทนิมิตร
ยืนคุยโทรศัพท์โดยที่มีปืนเหน็บอยู่ที่เอวฝั่งด้านขวา
ก็คือภาพนี้นะฮะแล้วก็มีวิทยุสื่อสารด้วย ส่วนข้อสงสัยเรื่อง
กล้องวงจรปิด อีกสองกล้อง ที่บอกว่าตอนแรกรอว่าจะกู้ภาพได้
เมื่อไหร่อย่างไรเพราะว่าสิบสามกล้องก่อนหน้านั้นเนี่ยกู้ภาพได้แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างรวดเร็วเหลืออีกแค่สองกล้อง ก็ปรากฏว่ามีค่ะ
โจ๊กอธิบายนะฮะ กล้องอีกสองกล้องนั้นมีปัญหา คือหนึ่งในสองเนี่ยไม่
ได้ใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้ว กล้องตัวนี้ก็ตัดออกไป ไม่ ค่ะ
สามารถบันทึกภาพอะไรมาได้เลย กล้องอีกหนึ่งตัวนั้นกำนันนกเนี่ย
มาปิดสวิตช์ตอน สิบโมงสิบหกนาที ช่วงสายก่อนที่จะมีการจัดงาน
เลี้ยงในช่วงหัวค่ำบิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าคาดว่าอาจจะมีใครไป
บอกไปเตือนอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากล้อง ว่าให้ปิดซะแบบนี้เหรอคะ
อาจจะจับเข้ามาในมุมที่จะเห็นคนมากมายเข้ามาภายในงาน
ช่วงค่ำเนี่ยนะฮะก็เลยไปกดปิดสวิตช์

บิ๊กโจ๊กบอกว่าทุกคนเนี่ยจริงๆ
พร้อมใช้ปืนแล้วก็รู้มาอยู่แล้วว่า
กำนันนกมีปัญหากับสารวัตรสิว
มีการเตรียมความพร้อมนำปืนเข้าพื้นที่

ที่เล่าไทม์ไลน์ไปจะเห็นว่ามีบางช่วง

เพราะรู้ว่าน่าจะมีเหตุยิงกัน

ขอตำแหน่งให้คนรู้จักแล้วไม่ได้

ขอให้บรรทุกน้ำหนักเกินหน่อยได้ไหม
แต่ว่าสารวัตรสิวด้วยความที่เป็นคนเคร่งครัด

มันก็ผสมผสานปนเปกันไป

อย่างที่บอกว่าคงจะกลัวว่าเดี๋ยวจะเห็นภาพต่าง
ตอนที่เกิดเหตุหรือไม่อย่างไร

เวลาเมาเหล้าแล้วชอบถอดเสื้อ

ลูกพี่เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับสารวัตรคนนี้
ก่อนจะมีการยิงกันนะ
ผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับ

เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน

การทำหน้าที่ของสารวัตรคนนี้อยู่ก่อนแล้วนะครับนะจากการที่
กวดขันทำให้รถลาเขาวิ่งลำบากผมใช้พูดอย่างนี้นะครับ
แล้วก็วกมาเรื่องการขอลูกน้องแล้วไม่ได้นะครับนะแล้วก็ไอ้การ
โดนเล่าต่างเนี่ยนะครับมันก็เป็นการหยามไปหยามมานะครับ
ทีนี้มันก็จึงเป็นเหตุต่างที่ตามมานะครับ
เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็มีการแถลงว่าแบ่งตำรวจหลัก
เนี่ยเป็น สาม กลุ่ม แรกๆนี่แบ่ง สาม กลุ่มก่อนนะ ค่ะ
สามกลุ่มในคืนที่เกิดเรื่องมีกลุ่มไหนบ้าง
กลุ่มที่พอได้ยินเสียงปืนแล้วหนีกระเจิงเลยเผ่นแนบ นี่กลุ่มแรก ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ช่วยเหลือตำรวจที่โดนยิง ค่ะ
กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ช่วยพาผู้ต้องหาที่ก่อเหตุหลบหนี ค่ะ
นี่คือตอนช่วงแรกแรกที่ให้สัมภาษณ์และแถลงแบ่งสามกลุ่ม อืม
ในวันนั้นเนี่ยหกกันยายนเนี่ยมียี่สิบเก้านาย ค่ะ
จัดกลุ่มใหม่เป็น ห้า กลุ่ม
ซอยย่อยได้ดังนี้ครับมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้เสียชีวิต

ก็คือสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์

กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือผู้ต้องหานะครับ

ส่งฝากขังต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ด

นี่กลุ่มที่สองก็คือตำรวจที่ช่วยเหลือผู้ก่อเหตุ

กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือ
สารวัตรสิวและรองผู้กำกับวสิน
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

เป็นกลุ่มที่หลบหนีเลยฮะออกจากจุดเกิดเหตุ

เสียงปืนดังปั้งเพ่นแนบ

แบ่งกลุ่มนี้ได้หนึ่งคนก็คือ
ตำรวจที่ไปช่วยเหลือทั้งตำรวจที่โดนยิง

และในขณะเดียวกันก็ไปช่วยเหลือกำนันนกด้วย

ที่เห็นจากวงจรปิดนี้คือร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์

คือคนที่ขับรถตำรวจนำมาเหมือนเปิดทาง
ให้รถกำนันนกยูเทิร์นตรงจุดนั้นกลับไปได้

ร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ก็คือหนึ่งในตำรวจที่ช่วยเหลือ
ตำรวจตอนที่โดนยิงที่งานเลี้ยงกำนันนกด้วย

ปรากฏจิ้มชื่อร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ปรากฏด้วยฮะ

ฝ่ายที่โดนยิงแล้วก็ฝ่ายคนที่ก่อเหตุ
นี่ก็เลยแบ่งได้ ห้า กลุ่มล่าสุดณวันนี้นะครับ
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กแถลงเนี่ยนะคะ
มีชื่อของประชาชนพลเรือนสองคน

เด้งนี่ใส่เสื้อสีขาวนี่นี่ตองเสื้อดำ
เด้งเสื้อขาวแล้วบอกว่าเด้งนี่เป็นญาติกำนันนกด้วย

สำหรับประเด็นพรบอาวุธปืน
ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบวินาที
จะเห็นว่าต่องภาพมันชัดเหลือเกินนะคะเนี่ยก็อย่างว่าแหละ
กำลังนกเพิ่งสั่งเปลี่ยนกล้องวงจรปิดใหม่ไง
ความละเอียดคมชัด สี่ ล้านพิกเซลกันไปเลย

แล้วส่งอาวุธปืนให้ตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีห้าสิบวินาทีเข้าไปในงานเลี้ยง
ทีนี้เขาบอกเวลาในวงจรปิดที่ได้
อาจจะคลาดเคลื่อนกับเวลาวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กออกมาแถลง

มันมีทั้งที่สำนักงานกำนันนกที่โรงพยาบาล

แต่ละจุดเวลามันจะเหลื่อมกันอยู่มันจะไม่ ได้ตรงกันเป๊ะทั้งหมดใช่ค่ะ

ดังนั้นก็เลยจะอิงตามสถานที่แล้วกันว่าเวลาวงจรปิดเกิดขึ้นที่ไหนก็อิงตามเวลาตรงจุดนั้นก่อน
เราไปไล่ตามเพิ่มเติมเพราะก่อนนี้เราดูแต่ตำรวจแล้วก็คนที่อยู่ในงานที่เรารู้ชื่อ
แต่นี่สองตัวละครใหม่ไงต้องกับเด้งอ้าว ไล่ดูวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะ
ปรากฏว่าก่อนที่ต่องกับเบ้งจะมาปรากฏตัวอยู่หน้าสำนักงานกำนันนกรั้วสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ทั้งคู่พากันขี่รถซ้อนท้ายกันไปนะคะคิดว่าน่าจะออกจากบ้านมาพร้อมกัน
นี่ค่ะ ในกล้องเนี่ยเห็นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีนี่ไปแล้วเห็นไหม อืม
ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะโดยประมาณ ต๋องเสื้อดำเป็นคนขี่เด้งเสื้อขาวเป็นคนซ้อน
ผ่านไปสามนาทีหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีต่องขี่กลับมาคนเดียว ก็น่าจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ส่งเด้งลงไปแล้วอะ
ซึ่งเอาจริงเวลาก็ถือว่าใกล้เคียงกันไม่ได้บวกลบต่างกันมากนะคะ
มีวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีเห็นตองกับเด้งซ้อนท้ายกันออกไป
แล้วก็ทุ่มสี่สิบห้านาทีก็เห็นต่องขี่รถกลับคนเดียวเป็นแสงไฟเลี้ยวเข้ามาในซอยเนี่ยค่ะ
ก็น่าจะเป็นนาทีที่เอาปืนไปส่งเรียบร้อยส่งเด้งแต่ทีนี้คือยังไงเด้งอาจจะไปงานเลี้ยงสายเฉยหรือเปล่า
ครับ ใช่ไหมไปถึงตอนเกือบเกือบสองทุ่มแต่ตอนนั้นก็เขาก็อยู่ในงานกันหมดแล้ว แต่ก็คือยังไงต้องส่งปืนให้กันก่อนจะเข้างาน ใช่ครับ
ไปกินเลี้ยงประจำเดือนแต่ต้องพกปืนกันด้วยคนก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะคะ
คือถ้าหากว่าดูจากช่วงเวลาเทียบเนี่ยนะฮะตอนที่ไปส่งที่หน้าสำนักงานกำนันนกที่มีการจัดงานเลี้ยงเนี่ย
ทุ่มสี่สิบเจ็ดใช่ไหม แสดงว่าไปถึงหลังจากที่สารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวเนี่ย ค่ะ
ท่านเดินทางไปถึงเพราะว่าท่านไปถึงตอนประมาณสัก ทุ่มครึ่ง สิบเจ็ดนาทีเองค่ะถ้างั้น
แล้วหลังจากนั้นคือต๋องก็มาส่งเด้ง และประมาณสักสามทุ่มยี่สิบหกนาทีก็คาดว่าเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ใช่
หน่องยิงสารวัตรสิวแล้วก็ยิงรองผู้กำกับวสินเนี่ยนะฮะ
ตัวของในเด้งเนี่ยต้องขยายผลต่อเพราะว่าอะไร
ไปดูข้อมูลประวัติย้อนหลังแล้วในเด้งเนี่ยเป็นญาติกำนันนก
ข้อมูลก็มีคนยืนยันตรงจุดนี้แล้วก็เคยก่อเหตุ
ยิงคนในผับที่นครปฐมเมื่อปี หกสอง จับปืนคุ้นกับปืนตั้งแต่ตอนช่วงนั้น อืม
และมิ้นคุณผู้ชมครับนี่คือหลักฐานสำคัญครับ
มีคลิปนาทีที่ในเด้งเนี่ยซ้อมยิงปืนอยู่ที่สนามยิงปืน
ซ้อมจับปืนยิงปืนอยู่บ่อย ลองดูฮะอืม
นี่ครับเป็นคลิปวิดีโอที่ในเด้งกำลังซ้อมยิงปืนอยู่ภายในสนามยิงปืนแห่งหนึ่ง
ดูจากวันเวลาที่ระบุเอาไว้คือ สิบหก มกราคมปี สองพันสิบเก้า
เก้า ก็คือปี สองห้าหกสอง ต้นปี สองห้าหก สองนะฮะ ค่ะ สี่ปีที่แล้ว
ซ้อมยิงปืนอยู่ที่สนามยิงปืนจะเห็นว่าซ้อมด้วยการยิงปืนสั้นออกไปห้านัด
แล้วเปลี่ยนไปใช้ปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่งที่อยู่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง
แล้วนั่งย่อซ้อมยิงต่อฮะ
คลิปนี้เอามาโพสต์ไว้ สิบหก มกราคม สองพัน
ไม่เพียงเท่านั้นถัดมาอีกไม่นานครับสิบสองมีนาคมปีเดียวกัน
ในเด้งเข้าไปซ้อมยิงปืนที่สนามยิงปืนแห่งเดิมนะครับ
แต่ครั้งนี้คือซ้อมทั้งปืนสั้นและปืนลูกซอง
หากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับ
เด้งเดินทางไปซ้อมยิงปืนที่เดิมเลยครับ
แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยมีการพาเดินดูเป้าที่ซ้อมยิง
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าเป้า
บริเวณกลางลำตัว ลักษณะคือเป็นกระจุกเลย
ค่ะเจาะเข้าที่เป้าตรงกลางเลยนะฮะ
กระสุนเกาะกลุ่มกัน เกาะกลุ่มกันแบบนั้น
แล้วก็มีการซ้อมยิงปืนลูกซองอีกด้วย
นี่คือ ยี่สิบเก้า ธันวาคม

แล้ววันนี้นะครับเราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐม
เป็นบ้านของในเด้ง ไปที่บ้านในเด้ง
ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่บ้านประตูถูกปิดล็อกเอาไว้
ญาติในเด้งเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองและในเด้งเนี่ย
จริงแล้วก็เป็นญาติกับกำนันนกนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันเท่าไหร่ ค่ะ
คือต่างคนต่างอยู่ครับจะไปเจอกันก็เฉพาะตอนที่มีงานเท่านั้น
ที่มีข่าวบอกว่าในเด้งเป็นลูกน้องกำนันนกอันนี้ไม่จริง
ญาติยืนยันว่าเขาเป็นญาติกันพวกเราเนี่ยเป็นเครือญาติกัน
แต่ว่าไม่ได้ไปเจอกันบ่อยสักเท่าไหร่หรอกนะคุณนักข่าว
เวลาบ้านกำนันนกเขาจัดงานเนี่ย ตัวในเด้งจะไปร่วมงานเป็นประจำ
และตั้งแต่วันที่เกิดเหตุก็คือตั้งแต่หกกันยายนที่ผ่านมา
เอาจริง ตัวของญาติในเด้งเองเขาบอกว่าไม่ทันได้สังเกต ค่ะ
ไม่ได้สนใจพฤติกรรมของในเด้งเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลกไปหรือเปล่า
มีพิรุธไหมท่าทีมีกังวลไหมคือด้วยความที่ไม่ทันได้สังเกตและไม่ได้เอะใจ ค่ะ
พอมารู้ข่าวนี้เสียใจมาก คือเขาบอกเขาเข้าใจเลยนะ
ความรู้สึกของฝั่งผู้สูญเสียเนี่ยก็คงเสียใจหนักไม่แพ้กัน
แม้ว่าตัวของญาติในเด้งจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
เลยไม่รู้รายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในวันเผาศพยอมรับว่าญาติกำนันนกเนี่ยเขาอยากจะไปร่วมงานนะ
อยากจะไปแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้วายชน
แต่ก็ไม่รู้ว่าทางครอบครัวของผู้สูญเสียจะรู้สึกอย่างไร
ก็เลยไม่กล้าไป ใจอยากไปร่วมงาน ค่ะ
แต่ก็กลัวว่าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งของครอบครัวผู้วายชนจะคิดยังไง
แล้วคนอื่นอีกคนแวดล้อม
ขณะเดียวกันตอนนี้ที่กระแสสังคมกำลังโจมตีครอบครัวและญาติของกำนันนกอย่างหนักเนี่ย
จนกระทั่งมีบางคนไปคอมเมนต์โลกโซเชียลมันแรงนะฮะ
แล้วก็กระแสความโกรธแค้นนี่หนักมาก
คอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ฆ่าล้างโคตร
ใช้คำนี้เลยเวลาคอมเมนต์เนี่ย
ในฐานะญาติกำนันนกเขาก็มองว่ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเป็นเพียงแค่ญาติห่างนะ
ใช้คำว่าฆ่าล้างโคตรนี่คือจะกวาดให้หมดเลยหรือไง

ว่ามันเดือดร้อนกันหมดอะค่ะถ้าพูดถึงตรงๆนะคะคือแบบว่า เดือดร้อนญาติทุกคนเดือดร้อนหมดได้รับผล กระทบหมด ทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่ได้มีส่วนรู้หรือว่า เกี่ยวข้องกับอะไร ที่เกิดขึ้นต่างๆของ เขา ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะไปดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบต้องฆ่าล้างโคตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบมันนั้นเราก็หนึ่งในเครือญาตินะนะคะเราก็แบบว่าไม่ แบบก็รู้สึกว่าแบบบางทีคอมเมนต์มันก็แรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

ชาวบ้านในพื้นที่ครับเล่าให้ฟังว่าในเด้งเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีใครอยากจะยุ่งด้วยหรอก

ติดคุกเรื่องอะไรนั้นชาวบ้านเขาบอกก็ไม่รู้หรอก
แต่เท่าที่รู้รู้ก็เคยมีคดียิงคนแน่อันนี้หนึ่งคดี

และถ้าถามถึงนิสัยกำนันนกล่ะยอมรับว่า
จริงกำนันนกเขาเป็นคนดีนะชาวบ้านบอกนะฮะ

แต่พอเล่าเข้าปากนี่เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย
กำนันนกมีลูกน้องหลายคนแล้วส่วนใหญ่ลูกน้องแต่ละคนคือใจนักเลง
ส่วนในเด้งนั้นชาวบ้านก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นลูกน้องกำนันนก

ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ด้วย
ค่อยเห็นเขาไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่

เคยสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ให้คนในพื้นที่ไหม

ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับคนในพื้นที่ตากล้องนะคะ ครับ

จากคลิปที่เห็นเด้งซ้อมยิงปืนนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูสนามยิงปืนในนครปฐมหน่อย
ไปดูหน่อยซิว่าเด้งเคยมาหรือเปล่านะคะ
นี่เราไปที่สนามยิงปืนนครปฐม
หรือว่านครปฐมชูติ้งคลับนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองนี่แหละเจอกับคุณเจรคงฤทธิ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธปืน
คลิปนี้ให้เขาดูบอกว่าใช่ที่นี่ไหมคุณเจรบอกอ๋อถ้าเอาในคลิปนี้อะไม่ใช่สนามยิงปืนนี้แล้วเขาก็พานักข่าวเราเข้าไปดูเลย
ว่าสนามยิงปืนนี้หน้าตาเป็นยังไงเหมือนหรือต่างจากในคลิปแบบไหน

เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืนไหม
คือยิงเก่งยิงแม่นอย่างนั้นเลยไหม
คุณเจรบอกว่าถ้าดูจากการยิงของในเด้งเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถในการใช้ปืนนะ
คือใช้ปืนเป็นอาจจะซ้อมยิงมาเป็นปีแล้ว
แต่จากลักษณะการยิงเนี่ยเป็นการยิงแบบหยาบ

แต่ไม่ได้เป็นการยิงเหมือนนักกีฬายิงปืนตามสนามยิงปืนทั่วไป

จริงต้องมีกระเป๋าสายคาดเอวใส่กระสุนไว้เก็บปืนด้วย

แต่เด้งคือเหมือนเหมือนมายิงเอามันอะ
เหมือนมาซ้อมเอาสนุกแบบนั้นหรือเปล่า

ประเภทจะไม่เหมือนกันครับ
แต่ว่าของเรายิงปืนกลาเรานั้นยิงแม่นยำแต่เป็นจะไม่เหมือนกันครับถ้าก็ยิงมาอย่างน้อยต้องเป็นปีแล้วล่ะ
ยิงแบบนี้ถ้าคนยิงใหม่ๆจะยิงไม่ถึงอย่างนี้

เดี๋ยวลองดูพร้อมกันครับสี่มกราคม ปีสองพันห้า ค่ะ
โพสต์รูปปืนพร้อมกับกล่องพัสดุ ที่มีการสั่งซื้อด้ามประกบปืน
และถูกส่งมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ระบุชื่อผู้รับว่า
กำนันเด้ง ฮะเอาเป็นกำนันอีกแล้วเหรอคะ?
เนี่ยในใบนี้เห็นไหมบินด้านซ้าย ชื่อข้างบน
กำนันเด้ง แล้วที่กล่องก็ระบุว่ากำนันเด้งด้วยอะ นี่ฮะ อ้าว
แต่จริงแล้วเขาเป็นกำนันเหรอ ไม่ไม่ได้เป็นเลย
ข้อมูลไม่ได้ปรากฏว่าเป็นกำนันนี่นะฮะ นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแจ้งกับทางผู้ที่เขาขายปืนว่าอย่างไร
แต่หลายคนเขาตั้งข้อสังเกตนะคะว่าจริงคนจะมาแบบเล่นปืนชอบปืนอะไรอย่างนี้
คุณก็ต้องมันก็ต้องมีเงินนะใช้คำนี้เลย
เอามันต้องแบบจ่ายค่าเข้าไปที่สนามซ้อมยิงปืน

เขาบอกสัปดาห์นึงถ้าจะมายิงเนี่ยใช้จ่ายสี่พันบาท
ลูกปืนก็กล่องละพันสองร้อยบาทแล้วอะค่ะ
แต่ละครั้งก็ใช้ประมาณสี่กล่อง
ถ้าใครจะแบบชอบมาซ้อมยิงทุกวัน

หรือจะด้วยหน้าที่หรืออะไรก็ตาม
มันก็ต้องมีเงินไง
แต่ก็เอาจริงถ้าเป็นเครือญาติกับกำนันนก
แล้วถ้าเกิดสมมุติทำงานด้วยกันเขาก็มีแหละเงินอะ

ดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดถ้าเกิดว่าทำงานให้เขารู้จักกับเขา

เพราะว่าเป็นตัวละครที่ปรากฏเพิ่มขึ้นมาว่ารับปืนก่อนที่จะเข้าไปภายในบ้านงาน
แล้วก็ไปมีคดีย้อนหลังด้วยเมื่อปีหกสอง
ค่ะ ย้อนกลับไปดูกันหน่อยที่ว่าคดีย้อนหลังของเด้งนี่เด้งทำอะไร
เขาบอกห้าปีก่อนเด้งไปดื่มเหล้ากับเพื่อน แย่งกันจีบสาว

แย่งกันจีบสาวเอาจริงเวลาไปกินลงกินเหล้ากันเจอสาวที่ถูกใจมันก็มีบ้างเนาะ

แล้วต่อยกันแต่มันไม่จบที่ต่อยเพราะเด้งยิงเพื่อนด้วย

ใช่ค่ะยิงเพื่อนจนได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมลองไปดูคลิปหน่อย
เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะตอนที่เด้งอ่าเด้งมาแล้ว

เด้งตอนนั้นอายุสามสิบเอ็ดปีเดินเข้าไปต่อยเพื่อนนะคะเพื่อนก็คือนายธีรพัฒน์

นี่เห็นไหมต่อยกันแล้วต่อยกันที่หน้าห้องน้ำร้านเหล้า

แต่ว่าทำไมทุกคนฝั่งขวาดูตกใจแล้ววิ่งกันหมดเลยอะ
อ๋อพอชักปืนยิงแล้วไง ต่อยเสร็จเด้งชักปืนยิงเลย
มีหน้าคนแตกเลย โดนเข้าตัวด้วยนะคะได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็โดนต้นขาของเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันอีกคนนึงเจ็บไปอีกด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืน สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกสองอะค่ะที่ตำบลห้วยจระเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
เห็นไหมเขาไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับตากล้อง ไม่ได้มีในพื้นที่ตำบลตากล้อง
นี่ตำบลห้วยจราเข้นะคะ เพื่อนเจ็บเห็นไหมนี่ตินตินโดนเข้าขาขวา
ส่วนเมื่อกี้เนี่ยคือธีรพัฒน์ที่โดนต่อยก่อนแล้วโดนยิงเข้าลำตัวเจ็บกันทั้งคู่
คือสามคนนี้เป็นเพื่อนกันนะแล้วไปเที่ยวด้วยกันแต่พอเมาปุ๊บแหม่ดันเล็งสาวโต๊ะข้างๆคนเดียวกัน
ก็ไม่ได้ตกลงกันจะให้ดีก่อนแย่งกันจีบจนทะเลาะกันนะคะ
ธีรพัฒน์ กับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำเด้งก็มายืนดักรอ
หลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันรุนแรงเลยทะเลาะกันรุนแรงต่อยกันแล้วเด้งก็ชักปืนยิงทันที
แปลว่าเด้งพกปืนเข้าผับเนอะ เออเอาเข้าไปได้ยังไง
พอชักปืนยิงเลยอะผับอาจจะไม่ได้มีการตรวจอาวุธหรือเปล่า
แต่เอาเข้าไปทำไมก่อนไปเที่ยวผับพกปืนทำไมก่อน

แล้วก็บวกกับคลิปที่เขาไปซ้อมยิงปืนอยู่บ่อยตั้งแต่ช่วงต้นปีนะ
มกราคมหกสองแล้วย้อนไปปลายปีหกหนึ่งคือเขาจับปืนมาโดยตลอดเลยเหรอ?
อะค่ะได้คุยกับตินในปัจจุบันนะฮะ
ตินบอกว่าเออผมถูกเด้งยิงจริงแต่ผมอะไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรง
ผมแค่โดนลูกหลง วันเกิดเหตุไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วคำเหม็นกับโต๊ะข้างเด้งก็เลยยิงนิก
แล้วกระสุนก็เลยทะลุมาโดนขาหลังเกิดเหตุผมเข็ดเลย
เรื่องอะไรคะผมเลิกไปเที่ยวกับเด้งเลย
กลัวเลยนะ กลัวเลยที่ผ่านมาถามว่าเด้งเป็นคนยังไงเหรอ
พี่มันนักเลงพกปืนตลอดเลยพี่
ถ้าถามผมผมว่ามันคงก่อเหตุมาเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง
ส่วนตองที่ถูกจับพร้อมกันอ้าวตองอืม
จะใช่ต่องเดียวเสื้อดำที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งปืนหรือเปล่า เออ
ที่ถูกจับพร้อมกันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละ
เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันเช่นเดียวกันกับโบ๊ทด้วย
โบ๊ทคือคนที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปโยนคลอง เป็นอดีตเจ้าหน้าที่
ของราชธรรมของราชบุรีอะนั่นก็รุ่นน้องบ้านอยู่ใกล้กัน
คือเรียกว่าแก๊งเดียวกันหมดเลย ตองเด้งโบ๊ท รู้จักกันหมดเลย
รู้จักกันหมดเลย คือตินบอกว่าครอบครัวก็ค่อนข้างที่จะสนิทกับครอบครัวกำนันนกนะ
ถ้าถามความเห็นผมที่ผ่านมากำนันนกก็ช่วยเหลือชุมชนตลอดนะ
ครับเขาคนบ้านเดียวผมไม่มีปัญหา
ถ้าไม่เมาก็เป็นคนดี ก็เป็นคนสนุกรักสนุก
ดีเนี่ยถนนหน้าบ้านเขาก็เป็นคนมาทำให้ เขาเป็นคนดี
ตอนนี้ส่วนเขาไป ส่วนเขาจะไปอะไรใครไม่รู้ไม่ทราบจริง

ก็บอกว่านี่ผมก็เพิ่งจะไปถามข่าวคราวผู้ใหญ่โหดพ่อกำนันนกหลังจากรู้ข่าวนี่แหละ
ก็อะไปให้กำลังใจกันในฐานะเป็นผู้ใหญ่อะนะ

ผู้ใหญ่โหดเองก็เคารพนับถือผมเป็นญาติผู้ใหญ่

ถือเป็นรุ่นลูกของผู้ใหญ่เต็กนะ เพราะผู้ใหญ่เต็กนี่อายุอนามแกแปดสิบเก้าปีแล้วอะ ครับ

ทุกปีก็จะเอากระเช้ามาไหว้ตามเทศกาลสำคัญสำคัญ
ส่วนกำนันนกก็เป็นรุ่นหลานนั่นแหละ

ผมก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง รู้จักนิสัยใจคอเขาไหม นิสัยใจคอเขาอยู่ปัจจุบันอยู่บ้านก็ดีไม่มีเรื่องกับใครเลยไม่มีอะไรกับใครเลย เออไม่มีไม่มีจริงแต่ว่าไอ้ที่มาเกิดเรื่องกับตำรวจนี่เราก็ไม่รู้นะไปไปไงมาไงเราไม่รู้แต่ว่า กำนันนกเนี่ยนะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าตามต่อเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ย
เวลาตำรวจเข้าไปค้นรังกำนันนกเนี่ยนะฮะ

แล้วก็คนใกล้ชิดของกำนันนกทำไมมีปืนเยอะจังเลย

ถามเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนี่แหละมันซื้อง่ายขายคล่องเหรอหรือยังไง

บอกว่าอย่างนี้ฮะเรื่องอาวุธปืนหรือแหล่งซื้ออาวุธเนี่ย
เอาจริง ๆ แล้วในฐานะประธานชุมชนในพื้นที่ตำบลพระปฐมเจดีย์

ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีชาวบ้านมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องปืนเลย
ส่วนร้านขายปืนอุปกรณ์ตกแต่งปืนที่มาเปิดอยู่ในพื้นที่ใกล้บ้านระแวกแถวนั้น
ก็ยอมรับตรงว่าไม่เคยรู้มาก่อนจริง
ริงอันนี้ตกใจแล้วก็งงมากพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ไม่รู้จริงๆเลย เออเราพูดได้เต็มปากเลยเออเราพูดได้เต็มปากเลยใช่ไหมอันนี้เราไม่รู้จริงๆแล้วแล้วมีป้ายนี้ด้วยเหรอวะ ใช่นี่เขามีป้ายติดด้านด้านหน้าเนี่ย
คุณจ๋าเปิดรูปให้ดูเลยว่าเนี่ยร้านเนี้ย

ประธานชุมชนบอกเออนี่ไม่รู้จริง

คุณจ๋าโทรศัพท์ไปสอบถามกับนายยุทธนาโพธิวิหก

เลยเมื่อ กี้ถามประธานชุมชนแล้ว แหม่น่าเสียดายครับ ค่ะ
ท่านในอำเภอเนี่ยคือเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะฮะวันนี้ท่านติดธุระ
ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ แต่ว่าให้ข้อมูลได้ว่าการจัดหาปืน
หรือว่าแหล่งซื้ออาวุธในพื้นที่เอาจริงก็มีทั่วไป
แต่จะมีข้อปฏิบัติข้อกำหนดตามกฎหมายระบุเอาไว้อย่างชัดเจน
อย่างเช่นการตรวจสอบคุณสมบัติก่อนจะครอบครองหรือเข้าถึงอาวุธปืน
คนในพื้นที่หาซื้อปืนกันตามปกติอยู่แล้วส่วนตัวไม่ได้กังวลใจในเรื่องของปืน
เพราะว่าก็มีระเบียบกำหนดเอาไว้มีข้อกฎหมายบังคับเอาไว้
ลองฟังท่านเพิ่มเติมนะฮะ ค่ะ ก็ก็เป็นไป
ตามระเบียบทั่วไปอะครับ ก็ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ก็ก็ทั่วไปเลยครับ ตามระเบียบกฎหมายทุกอย่างเลยครับ ในเขตอำเภอเมืองเราก็มีคนคนอยู่เยอะมันก็เป็นไปตามจำนวนเอ่อประชากรนะครับ ถามท่านนายอำเภอได้
ข้อมูลประมาณนี้ คุณจ๋านั่งรถสำรวจเลยครับมิ้นคุณผู้ชมว่าในนครปฐมเนี่ยมีร้านขายปืนมากน้อยแค่ไหน ค่ะ
เอาเท่าที่สำรวจเจอนะตีวงในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม
ก่อนฮะเท่าที่ตระเวนดูเนี่ยเจอสองร้านร้านแรกเจ้าของร้าน
ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เอาไม่เป็นไรอีกร้านหนึ่งคือปิดให้
บริการแล้วนี่คือที่ตัวอำเภอเมือง ขยายวงตีไปที่กำแพงแสน
หน่อยครับยังอยู่ในจังหวัดนครปฐมครับเจอร้านที่สามปิดให้
บริการเหมือนกัน ปิดให้บริการครับก็เลยลองโทรสอบถาม ไม่รับ
สายไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะปิดช่วงเสาร์หรืออาทิตย์หรือไม่อย่าง
ไร วันธรรมดาจะกลับมาเปิดทำการหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตาม
ความคืบหน้าเพิ่มเติมอันนี้คือเท่าที่สำรวจเจอในเบื้อง
ต้นนะฮะ สามร้านในพื้นที่สองอำเภอที่จังหวัดนครปฐมฮะ
คุณผู้ชมยังจำนายประสงค์หรือในสิทธิ์ได้ใช่ไหมคะคนแรก
เลยที่บอกว่ามี รอปภที่ว่าพอเกิดเหตุเสียงปืนดังขึ้น
ก็ชักปืนขึ้นลำกล้องแล้วเดินไปเดินมาลักษณะเหมือน
คุ้มกันพื้นที่คือโดนสอบปากคำแล้วโดนไปเอาปืนมาแล้ว
แล้วรู้ว่าปืนนี้เนี่ยสมาชิกอบตใช้สิทธิ์ข้าราชการซื้อ
มาให้ให้เขาใช้นี่ค่ะนายประสงค์ไซไกรกระชื่อคุณเออนาม
สกุลคุ้นๆไหมคะ นามสกุลคุ้นๆเหมือนนามสกุลเดียวกับใน
เด้งเลย เป็นญาติกันเหรอ ใช่ค่ะ เป็นญาติกันแน่ๆแหละเพราะ
นามสกุลเดียวกันคือล่าสุดเนี่ยข้อมูลล่าสุดที่เรารู้ก็คือว่า
ห้าหมื่นบาทแต่หลังจากนั้นหายตัวไปเลย นี่เรายังตามเขา
เจอเลยว่าไปอยู่ไหนอะค่ะ ใช่ค่ะ เออหายเงียบไปเลยนะ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวนายประสงค์ไปสารจังหวัดนครปฐมฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน ข้อหาคือมีปืนไว้ในครอบครอง
แล้วก็ครอบครองปืนผู้อื่นโดยมิชอบนะคะนายประสงค์ยื่นขอประกันตัว ห้าหมื่น บาท
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปที่บ้านหลังนึง
อำเภอเมืองนครปฐมที่เป็นบ้านนายประสงค์นี่แหละ บ้านปิดสนิทนะคะไม่เจอใครเลย
แต่ว่าเจอญาติของนายประสงค์ที่อยู่บ้านใกล้กันค่ะเขาบอกว่า
หลังจากที่นายประสงค์ประกันตัวออกมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านญาติอีกคนแล้ว
เพราะว่าต้องการความเป็นส่วนตัวสภาพจิตใจเท่าที่รู้ก็คือแย่
ทั้งนายประสงค์และภรรยานี่เครียดมาก ทีนี้เราก็เลยถามว่าเออเป็นญาติกันคงรู้นะว่านี่เขา
เขามาทำงานเป็นรอปภแค่งานวันนั้นหรือเป็นรอปภให้ที่บริษัทเลย
หรือยังไงเขามันเกี่ยวข้องกันยังไงเหรอ?
เหตุนั่นแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยนายประสงค์เองเป็นญาติกับแม่ของกำนันนกหรือเปล่า ก็ตั้งแต่ถูกชักชวนนายประสงค์ก็ทำงานให้กำนันนกเรื่อยมา แต่ไม่รู้นะว่า
ระหว่างนายประสงค์กับกำนันนกเนี่ยสนิทสนมกันมากน้อยแค่ไหน
จนกระทั่งคืนเกิดเหตุนายประสงค์ก็ไปทำงานตามปกติ
เพราะว่าเข้ากะดึกหลังเกิดเหตุเนี่ย
นายประสงค์เองก็ยังคงกลับไปทำงานตามปกติอยู่นะ
ไม่ได้มีท่าทีเครียดหรือกังวลใจหรืออะไรเลย
วันที่สิบสี่กันยายนที่ตำรวจเชิญตัวนายประสงค์ไปให้ปากคำ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้วก็ถูกนำตัวกลับมาเอาปืนของกลาง
แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนี่แหละ
หลังจากนั้นนายประสงค์คือเครียดหนักแล้วไม่กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกเลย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
ซึ่งหลังจากที่พอลุงแกโดนจับไปแล้วเนี่ยทางภรรยาเขาได้มาขอคำปรึกษาหรืออะไรจากเราบ้างไหมครับ
ไม่ครับในการประกันตัวในการแบบอะไรพวกนี้อืมไม่มีครับ
ส่วนอาวุธปืนก็ไม่เคยเห็นแล้วครับ ไม่ครับ นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ข้อมูลมาด้วยนะคะว่าปืนที่นายประสงค์ถือในคืนวันเกิดเหตุที่ว่า ใช้เอ่อ
สมาชิกอบตคนนึงใช้สิทธิ์ค่าราชการในการซื้อแล้วก็เอามาให้นายประสงค์ใช้
เขาบอกเจ้าของคือนายศักดิ์ชัยค่ะซึ่งก็เป็นญาติกันอีกนั่นแหละแล้วก็เดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริงนะคะ
บ้านนายศักดิ์ชัยนี่อยู่ห่างจากบ้านนายประสงค์แค่ห้าร้อยเมตรค่ะก็เจอภรรยานายศักดิ์ชัย
แต่ว่าไม่ได้ขอให้เปิดเผยข้อมูลอะไรก็ไม่ได้ให้ข้อมูลกันมาให้เหตุผลว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วส่วนตัวเธอบอกเธอไม่เคยเห็นปืนกระบอกนั้นเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นว่าสามีจะมีอาวุธปืนเอาไว้ครอบครองด้วยค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเอ๊ะ คืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงสายๆที่บอกว่า สิบโมงสิบหกนาทีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่มันหันกล้องเข้าไปเพื่อจะจับภาพบรรยากาศในงานเลี้ยงนั้นเนี่ย ค่ะ
คนที่ไปกดปิดสวิตช์น่าจะเป็นกำนันนก
แล้วโดยที่มีใครไปสะกิดเตือนหรือว่าไปสะกิดบอกอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
วันนั้นจะมีใครเห็นเหตุการณ์หรือไม่อดสงสัยไม่ได้ อืม
คุณออสซี่ดนรวีนักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปต่อเลยครับ
ไปที่บ้านของร้านโต๊ะจีนซึ่งรับเหมาจัดงานเลี้ยงนั่นแหละฮะ
ก็ไปพูดคุยกันกับคนงาน
เขาบอกว่าปกติแล้วเจ้าของโต๊ะจีนจะว่าจ้างลูกน้อง
ให้ไปจัดสถานที่เป็นครั้งคราวไม่ได้ให้มีการจ้างเป็นประจำ
ก็คิดค่าจ้างเป็นรายโต๊ะนะฮะคิดเป็นโต๊ะก็เหมาไปว่าโต๊ะละเท่าไหร่
วันที่เกิดเหตุทราบว่ามีการไปลงโต๊ะจีนไม่เยอะมาก
มีคนงานไปแค่ประมาณคนสองคนเองครับ
และหากไม่มีการรับเหมาจัดเลี้ยงก็จะไม่ติดต่อคนงาน
ดังนั้นที่โกดังโต๊ะจีนจึงไม่มีคนงานประจำอยู่
เมื่อไหร่มีงานถึงเรียกถึงตาม อ๋อ
ส่วนตัวของเธอเนี่ยเพิ่งเข้ามารับจ้างล้างถ้วยชาม

ไม่รู้ว่าในวันที่เกิดเหตุนั้นคนงานที่ไปจัดสถานที่
งานเลี้ยงจัดโต๊ะจีนที่สำนักงานกำนันนกเนี่ยคือใคร
คุณออสซี่ครับโทรศัพท์ไปหากำนันสายัน
เจ้าของร้านโต๊ะจีนสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เจ้าของร้านโต๊ะจีนบอกว่าให้ปากคำกับตำรวจไปทั้งหมดแล้ว
ส่วนตัวลูกน้องเนี่ยที่อยู่ในระหว่างเกิดเหตุนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้เรียกเข้ามาที่โกดังเพราะว่าก็ไม่ได้มีงานจ้างอะไรอีกเลย
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ นี่ก็ผ่านมาแล้วกี่วันตั้งแต่หกกันยายนเนี่ยฮะ ค่ะ
วันนี้ก็ สิบหก กันยาละ สิบ กว่าวันแล้ว
หลังเกิดเรื่องตอนนี้สภาพจิตใจคือย่ำแย่มาก
แล้วเครียดเครียดจนไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้วครับ
ทีนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลกับไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
บอกว่าเรื่องที่เคยมีข่าวว่ากำนันนกขึ้นมาดำรงตำแหน่ง

และสุดท้ายแล้วก็มารู้ว่าเออจริงไม่ได้เสียชีวิต
แต่ว่าเขาลาออก
เพราะว่าจริงแล้วเขายังเหลืออีกประมาณสักสองเดือน

ก็มีคนบอกว่าไม่ได้เป็นการลาออกธรรมดา
เพราะแหมอีกแค่สองเดือนเองจะเกษียณอยู่แล้วลาออกทำไม
เขาบอกถูกจ้างให้ออกด้วยเงินหลักล้าน
อ่าเราเลยไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งในพื้นที่ตำบลตากล้องซะหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้ ผมรู้จักครอบครัวกำนันนกดี
คือแต่เดิมครอบครัวนี้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนี่แหละ

และต่อมาตากำนันนกก็เกษียณ
ก็เลยให้ผู้ใหญ่ประโยชน์หรือผู้ใหญ่โหดเนี่ย
ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้รับเลือก

ก็ให้ป้าของกำนันนกมาลงสมัครผู้ใหญ่บ้านก่อน
เพราะตอนนั้นกำนันนกยังอายุไม่ถึงเกณฑ์

ก็เลยให้มาสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้รับเลือกค่ะ
แปลว่าคนก่อนหน้าก็คือคุณป้า ของกำนันนกเอง
ทีนี้อย่างที่รู้กันว่ากำนันนกเป็นผู้ใหญ่บ้านแค่สิบเดือนนะคะ
เดือนปุ๊บก็ขึ้นมาเป็นกำนันแทนคนเก่าที่ลาออก
เขาบอกว่าที่รู้มาเนี่ยกำนันคนเก่าชื่อเจ้า
ไม่ได้ลาออกแต่ถูกจ้างให้ลาออกด้วยเงินหลักล้าน

สรุปที่ตอนแรกบอกว่าเขาตายแล้วกำนันนกก็เลยขึ้นมาแทน
ไม่นะเขาถูกจ้างให้ออกตอนนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยถามว่าแหมแต่มันอีกแค่สองเดือนเองต้องจ้างให้ออกด้วยเงินหลักล้านเลยเหรอ
รอสักนิดแล้วค่อยสมัครอะไรอย่างนี้มันไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกว่ากำนันนกอยากได้ตำแหน่งกำนันมาก

ก็เลยทำให้กำนันนกเนี่ยแตกต่างจากรุ่นพ่อก็คือผู้ใหญ่โหดมาก
คือลักษณะเหมือนคึกขนองหลงละเริงอะไรแบบนี้
เขาช่วยอะไรงานสองกินบริจาคอะไรอย่างนี้
จากอะไรไงเนี่ยแต่ทีนี้พอกำนันมาเป็นเอง
แกก็ได้บารมีพ่อแกไป

ข่าวนี้เนี่ยเราตามกำนันครบทั้งหมู่บ้านตากล้องแล้วมั้งคะ

ตำบลตากล้องนี่เราไปไล่เจอกำนันครบหมดแล้วละมั้งเนี่ย
ไปที่บ้านของนายทวีเดชหรือกำนันเจ้านะคะ
กำนันเจ้าบอกอ๋อผมผมยังไม่ได้ตายนี่ไง

ประกอบกับผู้ใหญ่โหดเองก็บอกว่าอยากจะให้ลูกชายขึ้นเป็นกำนันแทนผมก็เลยลาออก

ว่ามีปัญหาสุขภาพซึ่งผู้ใหญ่โหดก็ มอบเงินสินน้ำใจให้ผม
เท่าไหร่เหรอ ล้านหนึ่ง สินน้ำใจเยอะมากเลยนะคะ ฮะ
หนึ่งล้านเลยเหรอ ให้ล้านหนึ่งค่ะ ส่วนเหตุผลที่ตระกูลของกำนันนกอยากเป็นกำนันก็
อย่างที่ชาวบ้านว่าแหละมันเอื้อต่อธุรกิจครอบครัว
ทีนี้ก็เลยถามว่าตอนที่กำนันนกเป็นกำนันกับตอนที่กำนันเจ้าเป็นกำนันเนี่ย
แตกต่างกันไหมกำนันในพื้นที่ตากล้องเขาเขาทำกันยังไง
เขาเคยเชิญตำรวจมาจัดงานเลี้ยงวันเกิดแบบนี้ไหมที่เราเห็นในภาพเมื่ อปีหกห้าเนี่ย อ่า
ในคลิปนั้นน่ะมีไหม กำนันเจ้าบอกว่า คุณไปถามชาวบ้านดูแล้วกัน
อืม อืม ว่าต่างหรือเหมือน
ก็เขารู้ข่าวว่าผมจะลาออกสุขภาพไม่แข็งแรง
ก็เลยมาหาผม แล้วก็แกบอกเอาโอเคเพื่อน
ลาออกก็ให้สินมั่นใจมาล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งครับ
แล้วหลังจากนั้นแกก็ไป ประสานกันเองเขาจะให้ลูกเขาขึ้น
เหตุผลที่จะให้ขึ้นเพราะอะไรเพราะธุรกิจเขามี
ช่วงหลังนี้แกเป็นกำนันแล้วผมก็หมดหน้าที่ผมก็ไม่ได้เคยประสานกัน
ไม่เคยได้คุยกันอะไรกันเสียใจและความเป็นห่วง
ว่ากำนันแก ทำอะไรแก ตัดสินใจเกิน เกินกว่าเหตุ
ก็ได้ยินข่าวก็รู้สึกว่าสยบใจ แต่สิ่งที่กำนันเจ้ายืนยันกับผู้สื่อข่าว
ชัดเจนมากว่าถ้าคุณอยากรู้ว่ากำนันนกกับกำนันเจ้า
ดำรงตำแหน่งกำนันเหมือนหรือต่างกันคุณไปถามชาวบ้าน
แต่อันนี้ผมตอบให้เลยผมไม่เคยเชิญตำรวจมาร่วมงานเลี้ยง
นั่นคือกำนันเจ้านะฮะ นี่จากประเด็นที่งานเลี้ยงสำนักงานกำนันนก ค่ะ
มีตำรวจโดนยิงขยายไปในวงกว้างมากเลยนะ
นี่หลายเรื่องด้วยนะ ทั้งเรื่องของการประมูล
หัวประมูลเรื่องของโครงการรัฐ เรื่องของอิทธิพลในพื้นที่ อ่า
เรื่องของตำแหน่ง โอ้โห ซื้อขายตำแหน่งอีก เรื่องปืนอีก
แล้วไม่รู้จะกว้างไปอีกแค่ไหนด้วย แล้วจะไปจบที่ตรงไหน ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกขีดวงออกมาก็คือเรื่องวงจรปิดนะครับ อ่า
หลังจากตำรวจแถลงว่าวงจรปิดจุดที่เห็นวินาทีสังหารสารวัตรสิว
หรือว่าสารวัตรแบงค์ถูกกำนันนกเนี่ยมีคำสั่งส่งสัญญาณให้ในน่องเนี่ยนะฮะ
ก่อเหตุลั่นไกสวิตช์มันถูกปิดกล้องตัวนั้นพอดีเลยเนี่ย ค่ะ
ล่าสุดครับเราไปถามเจ้าของร้านวงจรปิด ปรากฏว่ามีมุมอื่นที่จะเห็นจุดยิงได้อีกนะฮะ
คุณผู้ชมครับ ไปถามเรื่องกล้องวงจรปิดครับ มีอีกเหรอคะ
ที่มีการติดตั้งของสำนักงานกำนันนกร้านวงจรปิดที่เคยไปติดตั้งกล้องเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ข้อมูลว่าเมื่อเดือนมีนาคมปีหกห้า
ถูกว่าจ้างให้ไปติดตั้งกล้องคุณภาพสูงเจ็ดตัวเดิมเนี่ย
มีอยู่แล้วติดเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยแปดตัวคุณภาพไม่สูงแล้วมีเสียด้วยสองตัว
แล้วก็มาซ่อมบำรุงอีกครั้งช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาปีนี้ปี หกหก นะฮะ
กล้องที่กำนันนกเลือกและให้ช่างมาติดนั้น
เป็นกล้อง สี่ ล้านพิกเซลความคมชัด

แล้วภาพมันจะชัดเจนมันจะสว่างใสมีอินฟราเรดในตัว
คือต่อให้กลางคืนก็มองเห็น
กลางคืนก็ภาพเห็นคมชัดแล้วมีไมค์ในตัวด้วย
แสดงว่าเห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียง

ให้งบไว้ห้าหมื่นติดตั้งและวางระบบ

ด้วยคุณภาพของกล้องด้วยราคาของกล้อง
ความคมชัดเสียง ระบบสัญญาณอะไรต่างๆ
ทางร้านเคยไปซ่อมบำรุงกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนก
ช่วงธันวาคมที่ผ่านมา
เนื่องจากระบบของกล้องเนี่ยมันเสียก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่
แล้วช่วงเวลาเข้าไปติดกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุเนี่ย
สังเกตเห็นมีชายผมเกลียนอยู่ภายในบ้านกำนันนกจำนวนหนึ่ง
คอยเดินตามตลอด
ตามตลอดเวลาที่มีการติดกล้องวงจรปิด

เหมือนเขาคอยเฝ้าดูตลอดเวลา ค่ะ
ตรงจุดที่เกิดเหตุยิงเนี่ยนะฮะ
หากไม่มีการเคลื่อนย้ายกล้องจะเห็นว่าจุดที่ยิงก็คือบริเวณลานกว้างตรงสระน้ำ

จะมีกล้อง สองถึงสาม ตัวเก็บภาพได้
โดยตัวแรกจะหันไปที่สระน้ำจากด้านหลัง
อีกตัวหนึ่งจะหันออกมาจากหน้าบ้าน
และจุดหนึ่งจะเห็นจากมุมที่มีต้นไม้ขวาง

ถ้าหันหน้าเข้าฝั่งซ้ายจะเป็นสระน้ำ
ฝั่งขวาก็คือห้องยาวที่ติดฟิล์มดำ
ตรงจุดนั้นเนี่ยเหล่านี้ที่เล่ามาเนี่ยก็คือว่าร้านวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
กำลังจะบอกว่าแม้จะไม่ได้มีกล้องตัวที่มันหันไปตรง
และจับภาพได้เป๊ะองศาเป๊ะ
เพราะว่าถูกกดปิดสวิตช์ตอน สิบโมงสิบหกนาที ค่ะ
แต่กล้องมุมอื่นน่าจะเห็นภาพวินาทีตอนนั้นได้
และในวงแดงนี่ก็คือภาพจุดที่ร้านวงจรปิดอธิบาย
ว่ามันมีตัวไหนบ้างที่หันไปแล้วสามารถจะจับภาพบริเวณใกล้เคียงได้
ฟังเพิ่มเติมฮะ เป็นระบบไร้สาย แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ค่อนข้างจะสูง ที่เขาที่เขาใช้เป็น
เฉพาะกิจเฉพาะงาน ซึ่งปกติแล้วเราไม่ ไม่ค่อยได้สั่งพวกนี้มาขาย เนื่องจากว่าราคาสูงก็มีแค่ลูกน้องหรือว่าคนที่รู้จักเขาก็เดินดูไปดูมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาเข้มงวดอะไรกับพวกเรา เจ้าของร้านวงจรปิดบอกเพิ่มเติมนะครับว่าปกติ สำนักงานของกำนันนกเนี่ย

ถ้าจะปิดสวิตช์เฉพาะในวันนั้นที่กำลังจะจัดงาน
คือปิดตอน สิบโมงสิบหกนาทีและงานจัดช่วงค่ำ
มันก็น่าคิดนะ ทำไมต้องมาปิดตอนนั้น
ช่วงเวลาก่อนที่จะมีการจัดงานเลี้ยงช่วงค่ำ
ก็สงสัยได้แต่การไขคำตอบการหาคำตอบของคำถามทั้งหมดนี้
ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสางคดีคลี่ปมสงสัยต่างๆครับ
ค่ะ ซึ่งหนึ่งเรื่องที่คิดว่าน่าจะพอคลายความสงสัยบางอย่างในใจคนดูของสังคมได้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นการเปิดภาพนิ่งกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้ที่บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดนะคะ

รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์เองก็ออกมาบอกนะคะว่า
การที่ตำรวจมาเปิดเผยภาพวงจรปิดถึงแม้จะเป็นภาพนิ่งเนี่ย
มันเป็นการยืนยันว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ
ซึ่งก็น่าจะคลายความสงสัยให้กับสังคมได้บ้างนะคะ
คือทางด้านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล
ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรมมรังสิต
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีค่ะบอกว่า
การเอาภาพในกล้องมาเผยเนี่ย
ว่าใครทำอะไรในคืนเกิดเหตุบ้าง
ภาพกล้องวงจรปิดเหล่านี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญทางวิทยาศาสตร์นะคะ
เพราะมันไม่สามารถเปลี่ยนคำให้การได้ยกเว้นมันถูกตัดต่อ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ยืนยันเมื่อคืนนี้แล้วว่าไม่มีการตัดต่อเพราะผมดูเองเลย
และมันยังสามารถไปเทียบคำให้การของพยานในเหตุการณ์ได้ด้วย
ว่าใครพูดเท็จใครพูดจริงทำให้ตำรวจหลายคนเลยนะคะ
มีความเสี่ยงสูงมากที่จะโดนดำเนินคดี
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือว่ามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ที่เราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ
ซึ่งคงจะต้องเอาภาพเหล่านี้ไปเทียบเคียงกับคำให้การของแต่ละคน
ตรงเนี้ยก็ยืนยันตามนั้นแต่คำให้การของคนเนี่ย
อาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ภาพหนึ่งอาจจะมีจิ๊กซอว์ประมาณร้อยชิ้น
ตอนนี้มีประมาณ แปดสิบห้า เก้าสิบ ชิ้น แต่ ครับ
พอจะเห็นภาพแล้วว่าภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปช้างไม่ใช่รูปแมวหรือรูปม้า
จิ๊กซอว์บางตัวถึงแม้อาจจะมาเติมให้ไม่สมบูรณ์เป็นภาพทั้งร้อยส่วนร้อยชิ้น
แต่อย่างน้อยคนทำงานในขณะนี้คณะทำงานนะครับ
ครับ เขา รู้ว่ารูปภาพนี่เป็นภาพอะไรหรอกครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ประชาชนมีคำถามเยอะนะฮะ

แล้วก็จับตาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะว่าพอตำรวจต้องสอบตำรวจด้วยกันเองเนี่ย
ประชาชนก็อดจะกังวลและเป็นห่วงไม่ได้ดังนั้น

และวงจรปิดนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยล่ะครับ

ในขณะที่พลตำรวจโทจีรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านให้ความเห็นคดีกำนันนกนะครับบอกว่ามั่นใจ
พยานหลักฐานที่มีเนี่ยเพียงพอที่จะเอาผิดกำนันนก
ให้ได้รับโทษสูงสุดประหารชีวิตได้

เพราะถือว่าเป็นผู้บงการเป็นคนสั่งการ

บิ๊กกล้องครับพลตำรวจโทจีรภพภูริเดช
ก่อนหน้านี้ท่านติดภารกิจ ไปต่างประเทศ เดินทางกลับมาแล้ว
แล้วท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาสายตรงของสารวัตรสิว
หรือว่าสารวัตรแบงค์สารวัตรตำรวจทางหลวงใช่ไหมครับ

หน่วยงานที่อยู่ภายใต้กำกับดูแลของตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หลังจากเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่านเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้นะครับ
แม้ว่าตัวท่านจะอยู่ต่างประเทศมิ้นและคุณผู้ชมครับ
แต่ท่านติดตามเรื่องนี้ตลอดตั้งแต่คืนที่เกิดเรื่อง
มีคนโทรไปรายงานให้ท่านทราบ แล้วท่านก็บัญชาการสั่งการประสานงาน
กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลูกน้องของท่าน โดนยิงแบบนี้

ท่านไม่ปล่อยเอาไว้แน่ครับ จับตาดูเรื่องนี้อย่างถี่ยิบเลยล่ะอืม
หลังจากเดินทางไปสหรัฐอเมริกานะครับพอกลับมาถึงประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ท่านบอกว่าแม้กำนันนกจะถูกคุมขังตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ใช่ไหมครับแต่แนวทางการสืบสวนสอบสวนยังคงเดินหน้าต่อไป
เพื่อสืบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมเอาผิดให้ได้มากที่สุด การ
กระทำของกำนันนกกับลูกน้อง ในหน่องที่ถูกวิสามันไปถือว่า
อุกอาจมากไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย กล้องวงจรปิดที่ยังกู้
ได้ไม่ครบบิ๊กกล้องยืนยันว่าจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ถือ
ว่าแน่นหนาและบ่งชี้ได้ว่ากำนันนกคือผู้สั่งการให้ใน
น่องยิงสารวัตรสิว โดยเฉพาะคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์
ต่างพยานแวดล้อมที่มาที่ไปของปืนพฤติกรรมการทำลายหลักฐาน
หรือว่าเจตนาของผู้ก่อเหตุรวมไปถึงมูลเหตุแรงจูงใจล้วน
เป็นองค์ประกอบสำคัญทางคดีครับ ที่ เป็นองค์ประกอบที่ ล้วนแล้ว
มีน้ำหนัก และสามารถทำให้กำนันนกเนี่ย มีโอกาสได้รับโทษ
สูงสุดคือประหารชีวิตได้นะครับ นี่คือบิ๊กก้องบอกนะผู้
บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช นอกจากนี้สั่งการ
ชุดคลี่คลายคดีเนี่ยนะฮะเร่งขยายผลตรวจสอบเครือข่าย
ธุรกิจกำนันนกว่าเกี่ยวข้องกับการหัวประมูลโครงการก่อสร้าง
เสียภาษีถูกกฎหมายหรือไม่รวมไปถึงตรวจสอบว่าทรัพย์สินมี
ทั้งหมดเท่าไหร่มีที่มาที่ไปอย่างไร มีข้อมูลพยานหลักฐาน
บ้างแล้วแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบให้กระจ่างชัด
ล่าสุดครับพลตำรวจโทจีรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะ
เรียกประชุมคณะทำงานในคดีนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวน
กลางวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้เวลาบ่ายสองโมง และ
ก่อนหน้านั้นครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติท่านลงนามคำสั่งให้โอนสำนวนการสอบสวนคดีที่
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด รับผิดชอบดูแลเนี่ย ไปที่กอง
บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมดเพราะเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่อง
กันกับการยิงตำรวจนะฮะก็คือยิงสารวัตรแบงค์หรือว่า
สารวัตรสิวแล้วก็รองผู้กำกับวสิน แต่ว่าในส่วนของการ
เรียกสอบพยานในคดีละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่
โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือมหนึ่งห้าเจ็ด และคดี
หัวประมูลของบริษัทกำนันนก ยังคงสอบปากคำที่ตำรวจภูธร
ภาคเจ็ดเป็นหลัก เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดเรื่องแล้วก็เพื่อ
ความสะดวกของพยานในการเดินทางมาสอบปากคำด้วยนะฮะ ใน
ขณะเดียวกันครับเดิมทีคืนนี้ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กโจ๊กจะมีการแถลงตอนแรกก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลา
ใกล้ๆกันกับก่อนหน้านี้ก็เกือบเกือบสี่ทุ่มแต่เห็นว่าคืนนี้ยก
เลิกการแถลงนะครับจะเลื่อนการแถลงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ
ความคืบหน้าทางคดีเป็นวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด กันยายน
เวลาบ่ายสามโมง เพราะว่าวันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กท่านลงใต้ไปที่ ค่ะ
สงขลาและท่านก็ให้สัมภาษณ์เบื้องต้นบ้างแล้วเดี๋ยวรอติด
ตามความคืบหน้าทั้งหมดนี่คือความคืบหน้าทางคดีที่อัปเดต

คุณผู้ชมคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะที่จะมีการสวด
พระอภิษฐรรมศพของผู้กำกับเบิ้มแล้วพรุ่งนี้จะเป็นพิธีชา
ปนกิจนะคะวันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดใหญ่ท่าเสา
ด้วยค่ะก็นี่ค่ะเขาเริ่มมีการตกแต่งเมนกันแล้วนะคะ
ก็จะเป็นครอบครัวเครือญาติของภูมิกับเบิ้มนี่แหละค่ะก็มี
การตกแต่งด้วยผ้าสีขาวห้อยระยะลงมาลักษณะโทนสีที่ใช้นี่จะเป็นสีขาวหมด
เลยนะคะ จังหวะที่ทุกคนกำลังช่วยกันตกแต่งเมนอยู่เนี่ย
แม่ของผู้อำกับเบิ้มก็เดินมาบอกน้องบอกให้หยุดทำก่อน
กินข้าวกินปลากันก่อนแล้วคุณแม่ก็เป็นคนเดินตรวจความเรียบร้อย
ที่บริเวณเมน นี่ค่ะ เราได้คุยกับพระใบดีกาสมหมายนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหญ่ท่าเสาก็บอกว่าพ่อและแม่ผู้อำกับเบิ้มเนี่ย
มาร่วมทำบุญกับทางวัดหลายโอกาสมากมากพอครอบครัวเกิดความสูญเสีย
ทางวัดก็เลยช่วยกันจัดงานให้อย่างเต็มที่ตั้งแต่ดอกไม้หน้าศพ
ที่การตกแต่งเมนเน้นสีขาวเนี่ยเพราะว่าอยากให้ดูแล้วสบายตา
ร่มรื่นร่มเย็นก็อยากจะจัดให้สมเกียจพ่วงกับเบิ้ม
คนมางานเห็นแล้วก็จะได้รู้สึกภาคภูมิใจในเกียรติของผู้กำกับเบิ้ม
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของผู้กำกับเบิ้มด้วยนะคะเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมเลยค่ะ
เรียนที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ สมัยเรียนเนี่ยเคยแข่งกระโดดเชือกกับผู้กำกับเบิ้มด้วย
แพ้นะคะ เขาได้ที่สามผู้กำกับเบิ้มได้ที่สอง
แต่เพื่อนที่ชื่อเต้ได้ที่หนึ่งค่ะนี่มีภาพยืนยันด้วย
ผู้อำกับเบิ้มเนี่ยก็แหมเป็นแก๊งชายล้วนอะเนาะ
โตมากับแก๊งเพื่อนผู้ชายก็ชอบเตะบอลมากแล้วก็เป็นคนตั้งใจเรียน
เรียนจบมสามภูมิกับเบิ้มก็สอบเตรียมทหารได้
วันนี้เพื่อนไม่อยู่แล้วก็อยากจะให้เพื่อนหลุดพ้นจากบ่วงกรรม
แล้วก็ให้เพื่อนได้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
ความรู้สึกผมผมก็เสียใจนะ เสียใจแต่
เราก็เคารพการตัดสินใจของเพื่อนแหละนาทีนั้นน่ะนะทางเดียวที่ทำได้คือผมสร้างบุญอย่างเดียว
ส่งบุญให้เพื่อนอย่างเดียวแต่ยังไงมีทางเดียวแหละ
เราก็มันย้อนไปไม่ได้เราก็เสียใจก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สิ่งสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่เบิ้มไหมครับ
ต้องห่วงทางนี้นะ ทุกวันมันต้องได้บุญ
แต่พี่จะสร้างให้มันทุกวันแหละ ทุกทาง
รักมันมากก็มีแต่สร้างบุญส่งให้แหละ
การสวดอภิษฐรรมผู้กำกับเบิ้มคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะ
ก็จะมีเพื่อนนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้าแล้วก็เพื่อนมัธยมโรงเรียนอุตรดิตถ์รุ่นแปดสิบสี่เป็นเจ้าภาพค่ะ
พรุ่งนี้เพื่อนบอกว่าจะใส่เสื้อฟุตบอลไปร่วมงานเผาศพด้วย
เพราะมันเป็นเสื้อฟุตบอลที่ผู้กำกับเบิ้มเป็นคนจัดทำเอาไว้เพื่อที่จะเตรียมไปแข่งด้วยกัน ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ
แต่ก็ภูมิกับเบิ้มยังไม่ได้ไปแล้วนะคะ
ส่วนเสื้อของผู้อำกับเบิ้มเนี่ยทางเพื่อนจะเอาไปใส่กรอบแล้วเตรียมเอามาให้ครอบครัวพรุ่งนี้ในพิธีชาปนกิจ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรบิ๊กต่อจะเป็นประธานในพิธี
และพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะมาร่วมงานด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่รู้ข่าวกรณีที่ตำรวจโดนยิง ที่นครปฐมเนี่ยนะฮะ อืม
แล้วก็มีชื่อผู้กำกับเบิ้มปรากฏอยู่ในข่าวด้วย
เพื่อนในกลุ่มไลน์สมัยมัธยมที่เขาตั้งชื่อกลุ่มไลน์กันว่า

ห้องน้ำชายอตกลุ่มนั้นเนี่ยนะฮะเพื่อนตั้งแต่สมัยยังเล็กด้วยกันน่ะ
เรียนมาด้วยกันก็ให้กำลังใจผู้กำกับเบิ้มในกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปนั้นเนี่ยเยอะมากนะฮะ
ลูกศิษย์ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักสู้ๆครับ
ที่คุณผู้ชมและมิ้นเห็นอยู่หน้าจออันนี้คือหลักฐานสำคัญ
ที่เพื่อนส่งข้อความให้กำลังใจผู้กำกับเบิ้มแบบรัว
เพื่อนเบิ้มสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ สู้สู้สู้สู้สู้สู้ครับ
นี่ฮะ อุตรดิตถ์เขาก็จะนับถือพระยาพิชัยดาบหักใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็เลยมีคนบอกว่าลูกศิษย์ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักสู้ๆครับ
กำลังใจเนี่ยส่งไปให้รัวๆแบบนี้
ข้อความจะหนักซ้ายไม่มีการตอบกลับจากทางฝั่งขวาเลยครับ

ผู้กำกับเบิ้มไม่ได้ตอบกลับอะไรใดมาเลย
ก่อนที่จะกดออกไปจากกรุ๊ปไลน์ช่วง เก้าโมงสามสิบสาม นาที
นี่ครับ วันที่ สิบ กันยายน
หลังจากนั้นเราก็ทราบข่าวเศร้าว่าผู้กำกับเบิ้มนั้น

ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเป็นคนที่ตั้งปณิธานเอาไว้ครับ

สิ่งที่อยู่ในใจผู้กำกับเบิ้มตลอดคือ
คนเราต้องรับทั้งผิดรับทั้งชอบ
ถึงจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
ผู้กำกับเบิ้มพูดประโยคนี้บ่อยมาก
บ่อยจนทุกคนรู้และจดจำได้
สมัยเรียนมัธยมที่โรงเรียนอุตรดิษฐ์นั้น
ผู้กำกับเบิ้มมีความเป็นผู้นำสูง
พอขึ้นชั้นม สี่ สอบเตรียมทหารติด
ในรุ่นเนี่ยสอบเตรียมทหารได้ห้าคน
สอบได้ตำรวจเนี่ยนะฮะคนเดียวคือผู้กำกับเบิ้ม

ปกติแล้วเวลาผู้กำกับเบิ้มกลับมาที่อุตรดิตถ์

เตะบอลนัดกินข้าวกับเพื่อน
ไม่มีการเอายศเอาตำแหน่งมาเกี่ยวข้อง
ต่อให้ติดยศเป็นผู้กำกับ
ต่อให้ติดดาวบนบ่ากี่ดาวก็ตาม

แต่กับเพื่อนคือมีแค่เรากับนาย
เป็นกันเองกับเพื่อนแล้วมีแต่รอยยิ้มกับเสียงหัวเราะ
คุณรามินบอกว่าได้เจอกับผู้กำกับเบิ้มเมื่อเดือนที่แล้ว

คุยเรื่องที่สบายใจกับเพื่อนผ่อนคลายกัน
เหล่านี้เป็นความประทับใจที่จะอยู่ในใจของเพื่อนๆตลอดไปครับ

ก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าสุดท้ายแล้วผู้กำกับเบิ้มจะผู้กำกับเบิ้มจะด่วนจากไป สีเสื้อรูปแบบของเสื้อปกติการทำเสื้อจะมีติดเบอร์อยู่ด้านหลังเสื้อใช่ไหมครับ โดยที่เบอร์ของผู้กำกับเบิ้มคือเลขห้าสิบห้าก็น่า ค่ะ
จะมาจากรุ่น ห้าสิบห้า โรงเรียนในร้อยตำรวจ การทำเสื้อในครั้งนี้ผู้กำกับเบิ้มบอกว่า ไม่ต้องติดเบอร์หรอก จะได้เอาไว้ใส่ในครั้งอื่นๆได้ด้วย นอก
จากเป็นเสื้อฟุตบอล ระหว่างที่คุณแซคนัทวินกำลังสัมภาษณ์คุณรามินนะครับ เพื่อนผู้กำกับเบิ้มท่านเนี้ยปรากฏว่าจู่ๆรถส่งพัสดุ
มาส่งเสื้อพอดีเลยสั่งเอาไว้ ห้าสิบ ตัว สั่งทำเสื้อเอาไว้ เสื้อผู้กำกับเบิ้มคือเสื้อเบอร์ L ครับ หน้าอกด้านซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์กลุ่มห้องน้ำชายอุตรดิตถ์ที่เขาเป็นชื่อกรุ๊ปไลน์ ที่แขนเสื้อจะมีอักษรภาษาอังกฤษสกรีนตัวอักษร W. ค่ะ ค่ะ
Y ครับ ตัว W มาจากชื่อจริงวชิรา Y มาจากนามสกุลภาษาอังกฤษ ยาวไทยสงฆ์ เนี่ยครับ เสื้อตัวเนี้ยทางเพื่อนบอกว่าจากนี้ไปก็ ค่ะ อืม
จะนำเสื้อตัวนี้ไปให้ทางครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มที่มินเล่าไปเมื่อสักครู่แล้วเบื้องต้น ผู้กำกับเบิ้มก็มีลูกชายเผื่ออนาคตเก็บ ค่ะ
เอาไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำและเสื้อนี้เป็นเสื้อที่ผู้กำกับเบิ้มเขาตั้งใจจริงๆเลือกสีด้วยตัวเอง เลือกแบบด้วยตัวเองเตรียมไว้ว่า อืม
จะใช้ลงแข่งฟุตบอลเดือนตุลาคม แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดซะก่อน เพื่อนๆก็ยกเลิกการแข่งขันครับเพราะว่าสภาพจิตใจทุกคน
ไม่มีใครพร้อมเลย ทีมฟุตบอลนี้ทางผู้กำกับเบิ้มเนี่ยเป็นคนริเริ่มเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยากตั้งทีมฟุตบอลกับกลุ่มเพื่อน
มัธยมเอาไว้เพื่อเตะกระชับมิตรรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนฮะ
ลายเป็นชื่อทีม Gen ยู ที เอฟ ซี ครับนี่ฮะสุภาพบุรุษอุตรดิตถ์ เอฟ ซี นี่นะฮะโลโก้ ค่ะ
รูปผู้ชายยืนปัสสาวะกับลูกฟุตบอลซึ่งมา
จากชื่อกลุ่มสมัยเรียนที่เป็นชื่อกรุ๊ป
ไลน์นั่นเองนะฮะห้องน้ำชายอต.
เหล่านี้เป็นความตั้งใจ แล้วก็ความทรง

นะฮะ

ใช่ไหมคะว่าทางครอบครัวโดย

น้ำโขงมากนะคะ วัดนั้นเนี่ยอยู่ที่นครพนมนะคะ
คือวัดสว่างสุวรรณารามค่ะวันนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปพูดคุยกับพระราชสิริวัตรหรือว่าเจ้าคุณเพชร
เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครพนมฝ่ายมหานิกายแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างสุวรรณารามด้วย
เจ้าคุณเพชรบอกว่าแม่สารวัตรสิวเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน
พอโตขึ้นต่างคนต่างก็แยกย้ายแม่สารวัตรสิวแต่งงานมีลูกสองคน
คนโตก็คือลูกชายคือสารวัตรสิวนี่แหละ ตามประเพณีความเชื่อของคนอีสานนะคะ
เขาบอกว่าถ้าลูกคนโตเป็นลูกชายเนี่ยต้องเอามาฝากเป็นลูกหลวงพ่อที่วัด
เพื่อใช้หลักธรรมคำสอนพระพุทธองค์ชโลมจิตใจให้เป็นคนมีเมตตากรุณาปราณี
แล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีต่อเพื่อนมนุษย์ สารวัตรสิวก็เลยเป็นศิษย์ของเจ้าคุณเพชรเลยค่ะ
คุณแม่ก็มาฝากไว้เนาะและยิ่งช่วงปิดภาคเรียนเนี่ย
วัสสิวจะกลับมาทำบุญแล้วก็มาบวชตามประเพณีความเชื่อด้วย
เจ้าคุณเพชรบอกว่าอาตมารักสารวัตรสิวเหมือนลูกเลย
ซึ่งเจ้าคุณเพชรก็ได้หารือกับครอบครัวสารวัตรสิวแล้วว่า
เมื่อพร้อมเนี่ยก็จะนำอัฐิของสารวัตรสิวมาเก็บไว้ที่วัดสว่างสุวรรณราม
และเมื่อครบหนึ่งร้อยวันจะทำบุญอุทิศส่วนกุศล
และนำไปลอยอังคารตามความเชื่อที่แม่น้ำโขงนะคะ
เป็นคนน่ารักเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อน ต่อญาติพี่น้อง
ครับ การทะเลาะเบาะแว้งอะไรไม่ค่อยมีก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริง
ชัดเจนจริงๆก็คือเป็นคนคนตรง ไม่ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนตรงนะ
ตามความเชื่อของคนอีสานเราที่ว่าต้องเอาลงดินลงน้ำสู่ ครับ อ่าโคกสู่ภู

ที่นครพนมเราทำบุญอยู่ที่วัดนะฮะ
เขาเป็นคนที่ผูกพันกับสายแม่น้ำโขง
คดีการเสียชีวิตของสารวัตรสิว
แล้วก็รองผู้กำกับวสินที่โดนยิงเนี่ยนะ

ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมทั้งทางคดี